มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในที่สุดคุณแม่ลูกดิวเขาก็ยอมเปิดเผยโฉมหน้าลูกชายตัวน้อยให้เราได้ยนโฉมกันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องไซลาสนะจ๊ะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามโซเชียลของคุณแม่ลูกดิวนะคะคือมากันหมดเลยพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวค่ะ ค่ะ
ชัดคุณพ่อคุณแม่คุณลูกหน้าชัดมากจริงโดยเฉพาะคุณแม่ ลูกดิวพี่แจ๊คดูสวยฉ่ำมาก เนี่ยขนาดเพิ่งคลอด้ ลูก อะค่ะ ภาพเนี่ยเป็นภาพให้นมจากเต้าเลยนะคือต้องชมเลยว่าคุณแม่สวยจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่มือใหม่ดิฉันไม่มีภาพนี้เลยเพราะว่าไม่ได้จริงๆหน้าตอนนั้น หรือจะเป็นโมเมนต์ตอนที่อยู่พร้อมกันทั้งครอบครัวน้องไซรัสเดั้ง โด่ง โอ ให้ นม ลูกด้วย ค่ะค่ะ นี่ยมีแอบเหล่มองกล้องด้วยนะเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไหม แอบ มองเธออยู่นะจ๊ะ นี่ ซึ่ง เซบาส เตียน เ ออ
ถ้านับถึงวันนี้เนี่ยคุณแม่ลูกดิวคลอดลูกมาได้ห้าวันแล้วนะคะ บันเทิงไทยรัฐเองต้องขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกแข็งแรงแข็งแรงนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบ้านนี้เนี่ยน่าจะมีคอนเทนต์ให้เราได้ติดตามกันแบบ รัวรัวรัวรัวอย่างแน่นอนเลยนะคะ คือที่สุดแล้ว ของ จมูกคือพุ่งมากตอนนี้นะยินดีด้วย ค่ะ อืมค่ะ น้องดั้ง โด่ง มากจริง นะคะหน้าชัดแต่เด็กเลยนะคะเอ็นดูจริงๆนะคะอะคุณผู้ชมและแน่นอนค่ะช่วงนี้สาวสวยของเราน้องเชอรี่เขามีเคล็ดลับมาฝากด้วยใช่ไหมคะเนี่ย จริงๆน่ารักมากเหรอ